นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวกันนะคะที่อุทยานแห่งชาติ
เขาพนมเบนจาในจังหวัดกระบี่

หลังจากนั้นคือเดินออกไปในเส้นทางธรรมชาติ

หาทางกลับที่พักไม่ได้
จนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องออกค้นหา
ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะก็ไปพบ

ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ตกใจเหมือนกันนะ

แต่ว่าเนี่ยค่ะวนอยู่ในป่าหลายชั่วโมง
สองชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปค้นหา

นายวรุษปันเงินเป็นชาวนครศรีธรรมราช
กับนางสาวสวคลชูกลิ่น
เจ้าหน้าที่ก็เข้าค้นหานานกว่าสองชั่วโมง
สรุปพบตัวนะคะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
จากการสอบถามทราบว่าทั้งสองคนมาเที่ยวนี่แหละค่ะ
ภายในอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบนจา
ตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอาทิตย์แล้วนะคะ

จากนั้นก็ไปเดินชมทิวทัศน์แล้วก็พันไม้
ซึ่งจุดที่ตัวเองเดินไปเป็นที่ที่เขาจัดไว้ให้นั่นแหละ
ห่างจากที่ทำการของอุทยานประมาณสี่ร้อยเมตร
เดินไปตั้งแต่ฟ้าไม่มืดจนกระทั่งค่ำ
ทีนี้หลงป่าหาทางออกไม่ได้ค่ะ
ก็เลยพยายามโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
ถือว่าดีมากๆก็คือจุดจุดที่ออกไปเนี่ยห่างไม่มาก
แต่ว่าคือเป็นพื้นที่ที่ตัวเองไม่คุ้นไงค่ะ
ก็เลยเดินวนไปวนมาแต่ว่ามีคลื่นโทรศัพท์

ใช่ค่ะก็เลยสามารถโทรศัพท์ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ออกตระเวนค้นหาตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
ซึ่งเป็นป่าขนาดใหญ่แล้วก็ขึ้นเขาไปด้วย
สุดท้ายไปพบตัวสอบถามสาเหตุทั้งสองคนบอกว่า
พยายามหาทางออกเองแต่เดินวนเวียนอยู่ในป่า
ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือค่ะ